การแตกลายที่มีลักษณะเป็นช่อเป็นลายใหญ่ใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาช่องไฟหรือระยะในงานจิตรกรรมนั้น
ใช้วิธีการแตกช่อลายด้วยลายนกคาบที่สามารถแตกช่อได้ สองถึงสาม ช่อ
ซึ่งตำแหน่งของลายนกคาบจะอยู่ตรงข้อต่อลายเสมอเปรียบดังกิ่งก้านของต้นไม้
นกคาบจึงเป็นเครื่องประกอบลายที่สำคัญอีกลายหนึ่งซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ของช่างที่ทำให้เกิดความงดงาม
ชวนให้เกิดเสน่ห์ในงานลายไทยมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน